ช่วงนี้นะคะไปติดตามกระแสความฮือฮาระดับโลก
ใช่แล้วเพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

รวมไปถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานามากมายเลยทีเดียวค่ะ

ถูกเทคโอเวอร์โดยนายโดนัลด์ทรัมป์

และสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด
นั่นก็คือคุณสมบัติของการเป็นนางงามจักรวาล
เริ่มเข้าสู่ยุคแห่งการชิงไหวพลิบ
ที่ต้องมีควบคู่ไปกับความสวย
รวมถึงมีรูปแบบการประกวดที่กระชับและไม่น่าเบื่อ
ก่อนจะเข้าสู่การประกวดในยุคใหม่

ซึ่งตรงกับวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีนางงามจักรวาล
โดยในปีนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของมงกุฎ
จากแบบคลาสสิกให้มีความทันสมัย
สมกับเป็นยุคมิเลเนียมที่เรียกว่ามงกุฎมิกิโมโต
และใช้ต่อเนื่องเป็นเวลา หก ปี

ที่ดูสวยฉลาดและมีความมั่นใจในแบบฉบับของตัวเอง
โดยริโยโมริสาวงามจากประเทศญี่ปุ่น
ก็เป็นผู้ครองมงกุฎมิกิโมโต้คนสุดท้าย
ซึ่งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกมองว่า
เป็นการตอบแทนให้กับประเทศผู้สนับสนุนหลักของมงกุฎมิกิโมโต
มาในปี สองพันแปด ประเทศเวียดนามได้รับเป็นเจ้าภาพจัดการประกวด
พร้อมกับใช้มงกุฎที่ออกแบบเอง
ซึ่งไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร
จนถึงปี สองพันสิบสาม ก่อนจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบมงกุฎอีกครั้ง
เป็นผู้ที่คว้ามงกุฎนี้ไปครองได้สำเร็จเป็นคนแรก
และคนสุดท้ายในยุคนางงามจักรวาลของโดนัลด์ทรัมป์
ก่อนที่จะตัดสินใจขายลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ซึ่งก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์ถูกโจมตีอย่างหนักจากชาวลาติน
หลังนำประเด็นเหยียดเชื้อชาติไปใช้ในการหาเสียง
เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา

รวมถึงสถานีโทรทัศน์เทเลวิซ่าของเม็กซิโก

ขณะที่การประกวดที่เพิ่งผ่านพ้นไปหมาด
ซึ่งจัดโดยผู้ถือลิขสิทธิ์รายใหม่
และมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการประกวดใหม่เล็กน้อย

เพื่อมาตอบคำถามหาผู้ที่เหมาะสมในการครองมงกุฎ

กับการประกาศตำแหน่งสำคัญผิดพลาด

เป็นผลพวงจากการทิ้งทวนของโดนัลด์ทรัมป์

ไปครองได้สำเร็จในปีนี้